คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
มีอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักแหกโค้งที่พังงานะครับ
โดยพุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปชนกับจักรยานยนต์และรถบัตรนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ขับมาตามเส้นทางปกติ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็วเสียหลักแหกโค้งพุ่งข้ามเกาะกลางถนน

อยู่ไหลทางแล้วตีโค้งเข้ามาชนด้านหน้ารถบัสนักท่องเที่ยวอย่างจัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณทางโค้งบางเสียด
ถนนสายพังงาทับปุด หมู่ สี่ ตำบลบางเตย อำเภอเมืองจังหวัดพังงา

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ถูกชนพังเสียหายล้มอยู่
ส่วนรถบัสที่มีผู้โดยสารเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน สิบสาม คน
ด้านหน้ารถพังเสียหายแต่คนบนรถไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตคาที่หนึ่งศพบาดเจ็บสิบสองคน
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้โดยสารที่นั่งมากับรถกระบะ
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลพังงาและโรงพยาบาลทับปุด
แต่ต่อมามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสามศพหนึ่งในนั้นเป็นคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะ
ที่มีผู้โดยสารนั่งมาด้วย สิบสอง คน เดินทางมาจากอำเภอตะกัวป่า
มุ่งหน้าอำเภอทับปุดแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางระเบิด
ทำให้รถพุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขี่อยู่ไหลทาง
แล้วชนรถบัสนักท่องเที่ยวชาวจีนอย่างจัง
ทั้งนี้ยังต้องรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บทั้งหมดอีกครั้ง
ส่วนนี้เป็นคลิปวินาทีที่รถกระบะสีขาวขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้ออย่างจัง
บนถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี ในพื้นที่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี
จุดเกิดเหตุอยู่ปากทางเข้าวิทยาลัยการอาชีพไซน้อยมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ด้านหน้ารถกระบะพังยับเยินเศษชิ้นส่วนเกลื่อนถนน
ภายในรถกระบะพบศพนางสาวนิสาจามตะโพอายุ สามสิบสอง ปี เสียชีวิตอยู่เบาะที่นั่งข้างคนขับ
ส่วนนายวีรพงษ์ใจตรงอายุ สามสิบเก้า ปีสามี ซึ่งเป็นคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายวีรพงศ์กับภรรยาขับรถมาจากอำเภอสองพี่น้อง
จังหวัดสุพรรณบุรี มุ่งหน้าบางบัวทอง แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่าน่าจะมีอาการหลับใน

ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิและกู้ภัยเข้าช่วยเหลือนายพัสยุทธโรจน์สารคำอายุ สามสิบหก ปีคนขับรถมิตซูบิชิปาเจโร่ที่ได้รับบาดเจ็บ
หลังพุ่งชนรถพ่วงบนถนนสายสุวรรณภูมิท่าตูมตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด จุดเกิดเหตุอยู่ตรงสี่แยกจานเตย
ทำให้รถมิซูบิชิปาเจโร่ได้รับความเสียหายด้านหน้าและด้านข้าง โชคดีที่ภรรยาและลูกพร้อมกับญาติๆรวม ห้า คนปลอดภัย
สอบสวนคนขับรถมิซูบิชิปาเจโร่ทราบว่าเพิ่งกลับจากทำบุญสะเดาะเคราะห์กับครอบครัว และกำลังขับรถกลับบ้าน
แต่พอมาถึงสี่แยกจุดเกิดเหตุซึ่งไม่มีสัญญาณไฟจราจรและไม่มีไฟกระพริบเตือนประกอบกับสองข้างทางมีหญ้าขึ้นรกชัด
จึงมองไม่เห็นว่ามีรถพ่วงขับมาทางตรงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ของเด็กชายวัยเก้าขวบคนนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายปั่นจักรยานเล่นในหมู่บ้าน
แต่เสียหลักล้มทำให้เหล็กที่พักเท้าเสียบเข้าที่น่องขวาร้องด้วยความเจ็บปวด
จึงรีบแจ้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ